ไปดูคลิปวงจรปิดหน้าร้านเชียงรายรำลึก
สามารถที่จะบันทึกภาพชายสามคน
รุมทำร้ายร่างกายพนักงานของร้าน

ในการตามติดตัวในการติดตามผู้ก่อเหตุ

เป็นภาพขณะที่ชายชะกันสามคน
รุมทำร้ายนายนพดลพิทักษจรศักดิ์
และนายนันทพรรคตะต้องใจ

ตั้งอยู่ใกล้กับหอนาฬิกาเทศบาลนครเชียงราย
เหตุเกิดช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกา
ของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ส่งผลให้นายนพดลได้รับบาดเจ็บสาหัส

ยังไม่สามารถลุกหรือว่ายืนได้

ผลจากการเอ็กซาเรย์เพราะว่ามีเลือดออกในสมอง
ส่วนนายนันทพรรคก็ยังมีบาดแผลรอยฟกช้ำ

ทั้งนายนพดลแล้วก็นายนันทพรรคต่างบอกว่า
ไม่ได้รู้จักหรือว่ามีเรื่องบาดหมางใดกับกลุ่มชายทั้งสามคน
แต่อย่างใดยังงงอยู่เหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยอมรับว่าเกิดเหตุหลังเลิกงาน

และได้ขับรถกลับที่ร้านเชียงรายรำลึก

ชายทั้งสามคนก็ปรีเข้ามาทำร้ายทันทีนะครับ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บเล่าถึงเหตุการณ์กันครับ
ปกติก็ไปเที่ยวกันมาสองคน
เที่ยวมากับน้องสองคนแล้วก็กลับไปที่ร้าน
ไปนั่งคุยเล่นกันที่ร้านแป๊บนึงก็จะกลับบ้านเงี้ยครับ
แล้วก็พวกพี่ๆเพื่อนๆเขาก็กลับกันหมด

ตรงนั้นเขาขับกระบะมาจอดกันสามคัน
จอดลงมาถึงก็วิ่งเขาใส่เลย
จังหวะนั้นก็ เขาก็เข้ามารุมทำร้ายเลยครับ
ก็ไม่ได้ทงไม่ถามอะไรเลย

ผมก็ยังสลึมสลือผมก็ยัง ยังยังยังทรงตัวเองอยู่อะครับ

เราถึงจะไป ทำให้พีเอสเขาเราก็ถึงเข้าไปช่วย

จังหวะที่เขาทำผมผมก็โดนลุมอยู่แล้วเปียกก็เข้ามาช่วย
แล้วเขาเข้าไปลุมพีเอสแล้วผมก็เข้าไปช่วยครับ

เจ้าของนั้นเขาเป็นคนดูแลร้านตอนดึกๆครับ

ตำรวจก็พอที่จะทราบตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
และอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ